คราวนี้ไม่ได้มาตัวเดียวแล้วเป็นสุนัขทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ติดอยู่ในซอกตึกสามวันแล้ว
น่าสงสารมากนะคะก็เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปช่วย
ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเลยค่ะกว่าจะช่วยเจ้าสุนัขแม่ลูกนี้ออกมาได้

มาช่วยมาช่วยหน่อยดิ มุดมาดึงมันช่วยดึง เออ มุดมาช่วยหน่อย ไป แบตก็จะหมด เวลาสำคัญด้วย
หัว มันต้องระวังระวังนั่นแหละ ระวังระวังจอบ

แล้วก็กู้ภัยอบตราชาเทวะนะคะ
แชร์เหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย
นำกำลังแล้วก็อุปกรณ์ต่าง
ทั้งเครื่องเจาะปูนเครื่องตัดทาง
ไปช่วยเหลือสามชีวิตสุนัขแม่ลูกค่ะ
มันติดอยู่คาซอกตึกลึกประมาณสามสิบเซนติเมตร
อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งริมถนนเทพรัฐ
ขาเข้าใกล้กับธนาคารกสิกรไทยสาขากิ่งแก้ว
ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ว่ามีแม่และลูกสุนัขรวมสามตัวติดอยู่ในอาคารข้างใน
พอเข้าไปตรวจสอบก็เจอค่ะ
ก็เลยใช้อุปกรณ์กู้ภัยตัวอาคารเข้าให้ความช่วยเหลือ
ชั่วโมงกว่าเลยนะคะกว่าจะเอาสามชีวิตนี้ออกมาได้
ซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยอ่อนแรงมากแล้วก็หิวโซเลย

นายเดชาเพชรไทยหัวหน้าฝ่ายงานป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยอบตราชาเทวะบอกว่า
สุนัขแม่ลูกสามตัวนี้เนี่ยติดอยู่ใต้ซากตึกนี้มานานกว่าสามวันแล้วค่ะ
กว่าที่จะมีคนไปแจ้งแล้วก็มาช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย

เพราะว่าน่าจะไม่ทานอะไรไม่ได้กินอะไรมาหลายวันล่ะ